ถ้าเกิดคุณดูข่าวต่อไปบอกเลยว่าคุณจะอิจฉาตาร้อนมากกว่าเดิม แน่นอนนะคะ ยัง ไงคะ?
ในวันแห่งความสุขอย่างคริสต์มัสวันนี้คุณผู้ชม
ก็แอบไปส่องในไอจีหน่อยไปดูในอินสตาแกรมหน่อย
เหล่าคนบันเทิงที่เขาเป็นคู่รงคู่รักกันเนี่ย
เขาก็ออกมาโชว์ความหวานมุ้งมิ้งจนบอกเลยว่าดิฉันเนี่ยตาร้อนสุดเลยจ้า
เริ่มกันที่คู่แรกก่อนนะเป็นน้องยายาแต่ว่าไม่ได้มากับพี่แบร์
น้องยาย่าใส่เดรสสีแดงถ่ายรูปคู่กับคุณแม่ปลา
พร้อมกับเจ้าน้องหมาน้อยตัวโปรด
ชื่อเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตอ่านชื่อน้องหมาก่อนนะ

นี่คือชื่อน้องหมานะถ่ายกับน้องหมาแล้วก็เขียนข้อความอวยพรวันคริสต์มัส
บอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็แท็กไปหาครอบครัวที่นอเวย์ด้วยนะคะ
แล้วก็ตลอดทั้งวันจริงเรายังไม่เห็นความเคลื่อนไหวของพี่แบร์นะ
ที่โพสต์เกี่ยวกับวันคริสต์มัสสงสัยจะทำงานอยู่เนาะ
แต่แฟนคลับเขาไม่เป็นไรจัดให้เองก็ได้
แล้วก็มีคนเข้ามาแซวกันเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคู่นี้ก็เป็นคู่รักที่แม่น่ารักจริงนะ
แต้วนัทพรกับไฮโซปันไนจ้ะ

คือฝ่ายหญิงเนี่ยคุณแต้วเนี่ยเขาใส่สเวตเตอร์สีแดง

น่ารักน่าชังอะเป็นการโพสต์แบบอ้อนๆแฟนหนุ่มระหว่างทำคุกกี้ในห้องครัว เออแต่ยังไม่ใช่ แต่แค่หวานหวานมาก มองเผินๆทีคิดว่าเป็นพรีเวดดิ้ง เออยัง
เพื่อนบอกเพื่อนจะไม่ทนแล้วจ้ะเพื่อนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายนะคะ

บ้านนี้เข้ามากันเป็นครอบครัวนะจ๊ะ

เจนนี่เทียนโพสุวรรณกับสามีคุณมิกกี้
ใส่ชุดลายสีเขียวเลยนะ
แล้วก็อุ้มลูกสาวน้องโนล่ามาในทีมแซนตี้น้อยที่แบบสดชื่น
น่ารักน่าหยิกน่าหยอกสุดเลยจ้า
น่ารักมากบ้านนี้เขาสดใสมากนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่รักค่ะพี่ก้อยพี่ตูน
วันนี้ทั้งคู่อยู่โรงพยาบาลครบสิบสี่วัน
แล้วเธอก็โพสต์คลิปคลิปนี้ไปดูกันนิดนึงจ้า Merry Christmas ซานตาคลอส อวยพรให้ พี่ตูนออก จากโรง พยาบาลเร็วๆนะน่ารักไหม น่ารักมาก หลายๆคนอาจจะเอ๊ะน่ารักขนาดนี้ถ่ายที่ไหนอ้าว โรงพยาบาลสิคะคุณก็ยังคงอยู่โรง พยาบาล การเป็น คลิปน่ารัน่ารักมากเออ ใช่ค่ะแต่ว่าซานตาคลอส มาจากต่างประเทศ ซานตาคลอส
รงพยาบาลมาสิบสี่วันแล้วจ้ากักตัวเท่าแซนต้าเลยแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะแล้วก็มีการติดแฮชแท็กว่างแหละดูออก
นะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งคู่ค่ะสามีภรรยาคู่นี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเนาะซีเอมมี่คู่นี้คือสามีเขาเป็นคนง่ายๆดิฉันจำได้
ก็เลยถ่ายคลิปน่ารักลงในไอจีให้เข้ากับเทศกาล
หน้าพี่ซีก็ดูเป็นคนง่ายจริงเนาะ

หวานหยดย้อยอย่างกับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน
จริงพี่ซีเป็นคนง่ายนะเคยเจอพี่เอมมี่ก็เมาเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ก็เป็นคนง่ายแต่ว่ามีรายละเอียดอยู่ในนั้นเยอะอยู่เหมือนกัน